ไปเที่ยวแล้วอิ่มใจแล้วอิ่มท้องหน่อยดีไหมคะ ดีครับ
เที่ยงแบบนี้ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่บ้าง ผมชอบ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยส่วนใหญ่คนจะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อ่าฮะใช่ ครับ อ่าฮะ โนค่ะเอา ภาพนั้นออกไปก่อน ภาพนี้มาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ใบหม่อนเคยทานกันไหมคะ ไม่เคยฮะ
แล้วจะบอกว่าใครไม่เคยทานจูงมือรสลินแล้วสืบสกุลมาค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปที่พิศนุโลกเห็นไหมล่ะนั่นแหละค่ะ
ในหม้อน่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ใบหม่อนใช่
ใหญ่แล้วก็เปื่อยนุ่มลิ้นนะฮะ ค่ะ
แล้วหลายคนตั้งคำถามนะว่าทำไมต้องใช้ใบหมอนน้ำ
มีที่มาที่ไปแหละนะคะถึงใช้ใบหมอนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้
เห็นไหมเดือดปุดแบบนี้น่าทานมากเลยมีฟักด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ของสวนมาเบอรี่ลุงแจ๊คนะคะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกเขาใช้ยอดใบหม่อนสายพันธุบุรีรำหกศูนย์
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ให้คุณค่าทางอาหารมากที่สุด
มาเป็นส่วนผสมของน้ำซุปนะคะคุณสมบัติพิเศษของเจ้าใบหม่อนสายพันธุ์นี้
ฟังนะคะว่าทำไมต้องใช้ใบหม่อนสายพันธุ์บุรีรำ
เพราะมันมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมันมีสารคล้ายกับตัวชูรส
พอหั่นยอดมานะคะแล้วใส่ลงไปตุ๋นกับไก่เนี่ย
สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะได้น้ำซุปที่มีรสชาติกลมกล่อม
นัวอย่าบอกใครเชียวล่ะนี่ถ้าเกิดว่าโทรทัศน์มีกลิ่นนะ
คุณจะได้เสพสมอารมณ์หมาย กับ กลิ่น ใช่ เออ กลิ่น ออกมาด้วย ค่อยๆหั่นใบหม่อน
อร่อยมากคนที่ไปชิมแล้วเขาบอกว่าอร่อยจริงนะคะติดอกติดใจ
คือถึงขั้นต้องกลับไปใหม่อะครับนอกจากนี้ค่ะที่นี่ยังมีเมนูข้าวคลุกกะปิ
ที่ใช้กะปิอย่างดีเลยนะคะเขาใช้กะปิจากจังหวัดสตูนจ้า
ต้นตำรับเลยนะคะกะปิที่สตูนเนี่ยอร่อยนะใช้ข้าวปลอดสารพิษจากนาที่ปลูกเองด้วย
และถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะคะนอกจากจะอิ่มท้องกับของคาวแล้วนะคะ
ของหวานเครื่องดื่มเยอะมาก เครื่องดื่มที่เป็น เรียกว่า signature ของที่นี่ก็คือ
ใส่ลงไปชั้นล่างของแก้วตามด้วยน้ำมะนาวตาฮิตินะคะ
ให้รสชาติความเปรี้ยวหอมกลิ่นมะนาว
ก่อนที่ฟังนะเทกาแฟดริบลงไป
แล้วกาแฟที่ใช้นะใช้สายพันธุ์อาราบิก้า
มีทั้งแบบคั่วเข้มคั่วอ่อนผสมกันลงไปค่ะ
แล้วออกมาเป็นแบบนี้เทใส่แก้วนะคุณนะ
มันก็จะหวานไซรับมาเบอรี่ใช่ไหม ใช่
แล้วก็มีมะนาวเปรี้ยวนิด
แล้วก็มีกาแฟขมข้างบน โอ้โห นั่นแหละ นั่นแหละ

ชื่นสดชื่นดับกระหายคลายร้อนนะคะแบบนี้นะ
ตายแล้วโชว์กันแบบนี้นะคะ
เจ้าของสวนลุงเจ๊กเนี่ยลุงแจ๊คเนี่ยก็คือคุณอนุสรจันวง
เล่าถึงที่มาที่ไปที่ไปและที่มาของการทำคาเฟ่แห่งนี้นะคะ
บอกว่าแต่เดิมทำแหล่งเรียนรู้ทำการเกษตรผสมผสาน
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
บนพื้นที่กว่ายี่สิบไร่ในตำบลท่านางงาม
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกตัวเขาเองเนี่ย
คุณอนุสรบอกว่าผมเนี่ยนะเริ่มจากศูนย์นะ
ใครที่บอกว่าผมมีต้นทุนอยู่แล้วมีเงินอยู่แล้ว
ไม่ใช่นะผมเริ่มจากศูนย์ค่ะจนสวนแห่งเนี้ย
เริ่มมีชื่อเสียงมีนักท่องเที่ยวเกษตรกรก็เข้ามาเรียนรู้มากมาย
และเวลาที่มีแขกมาเยือนนะคะก็จะต้องไปสั่งน้ำ
แล้วก็อาหารจากที่อื่นมารองรับนึกออกไหมคะ
มาสวนแต่ต้องไปสั่งน้ำแล้วก็อาหารจากที่อื่นมารองรับเนี่ย
คุณอนุสรเลยบอกเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเลยล่ะนะ
ที่นี่ก็เลยกลายเป็นว่ามีอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ทำมาจากผลผลิตในสวนเกษตรผสมผสานของตัวเอง
อะน่าจะดีสุดท้ายก็เลยทำเป็นคาเฟ่คาเฟ่เล็ก
ที่ไว้ต้อนรับทุกคนแบบนี้นะคะอ่านมาถึงตอนนี้
พี่บุ๊กกลืนน้ำลายไหลเอือกแล้วนะคะใครที่อยาก
อมออกมาเลย กาฟงกาแฟเนี่ยนะฮะ
ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะคะ
สวนเกษตรผสมผสานแล้วก็ลิ้มลองอาหารอร่อย
ก็สามารถมาได้ทุกวันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดยาว
ตั้งแต่เวลาสิบโมงจนถึงห้าโมงเย็น
คุณผู้ชมสามารถสอบถามเส้นทางได้นะคะ

นะฮะได้ไปดูวิธีการด้วยนะ
คุณอนุสรเสิร์ฟเองเลยค่ะ